ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะมีความสุขกันทุกคนนะคะ

แต่ว่ามีการจัดการแบ่งมรดกให้ลูกสี่คนแล้ว
ไม่รู้แหละว่าแบ่งแล้วไม่พอใจไม่ถูกใจหรืออะไร
นี่ถึงขั้นวางระเบิดกันเองในพี่น้องเลยนะคะ
แล้วระเบิดเนี่ยลักษณะคือเหมือนซีโฟอะ

มีตะกร้าใส่เสื้อผ้าแล้วก็รังกระดาษ
ถูกวางไว้บนฝาครอบปิดรถกระบะโตโยต้า
ทะเบียนกไก่พพเจ็ดแปดห้าเก้าระยอง
รถเนี่ยจอดอยู่ที่ลานจอดรถหน้าศาลจังหวัดระยอง
เจ้าหน้าที่เขาใช้เครื่องสแกนดูแล้วก็ไม่เจอวัตถุโลหะใด
แต่พอตรวจใต้ท้องรถเจอสิ่งนี้ค่ะ
มันเป็นวัตถุสีดำเป็นโลหะค่ะ
ยาวประมาณหนึ่งฟุตหนาสามนิ้วลักษณะเหมือนซีโฟเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องระมัดระวังกันอย่างเต็มที่
ไอ้วัตถุนี้เนี่ยมันถูกใช้แม่เหล็กติดกับแชสซีรถอยู่ทางฝั่งคนขับ
เจ้าหน้าที่เอาออกมาแล้วก็ใช้เครื่องยิงแรงดันน้ำเนี่ยทำลายนะคะ
ปรากฏว่าข้างในโชคดีนะที่มันยังไม่ใช่ซีโฟจริง
มันเป็นถ่านไฟฉายสามสิบก้อนที่ถูกใส่อยู่ในกล่องเหล็ก
ไม่มีดินระเบิดค่ะใช้แค่ดินน้ำมันแปะไว้ให้แน่น
ทีนี้เจ้าของรถกระบะคือนายนัฐกรสมาธิวัฒน์
ก็มาที่ศาลจังหวัดระยองมาพบกับทนายความ
คดีมรดกของนายแพทย์อันนบสมาธิวัฒน์
อดีตรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พ่อของเขาเอง
คือปัจจุบันเนี่ยนายแพทย์อนบเกษียณอายุแล้ว

ตัวเขาเนี่ยพอมาเห็นกระเป๋าเห็นกล่องกระดาษวางไว้หลังกระบะ

โอ้โหเห็นภาพคนในกล้องวงจรปิดแล้วจำได้แม่นเลยค่ะ
เพราะเห็นกันมาตั้งแต่เด็กโตมาด้วยกัน
พี่ชายเขาเนี่ยแหละค่ะนายอนิวัฒน์สมาธิวัฒน์
เป็นคนขับรถเบ้นสีดำทะเบียนนี่เจ็ดกไก่ททง
ขับมาแล้วเห็นไหมคะเป็นคนเอาไอ้รังกระดาษ
เอาตะกร้าเสื้อผ้าเอากระเป๋าเสื้อผ้าสี่ใบ
ไปวางเอาไว้บนหลังกระบะของเขาเอง

ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับพี่ชายเขาหรือเปล่า
คือตอนนี้ครอบครัวนี้ค่ะเขามีคดีความเรื่องมรดกกันอยู่

ก็ไม่รู้ว่าไม่ถูกใจไม่พอใจหรือว่ามันไม่สมส่วน
สมเหตุสมผลยังไงหรือเปล่าถึงได้เป็นเรื่องเป็นราว